ไปดูความเห็นจากอาจารย์อนุสรธรรมใจครับ
เกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองบอกว่าถ้าตั้งรัฐบาลช้าเนี่ย
กระทบเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการลงทุนครับ
อาจารย์อนุสรธรรมใจนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารภาคี
เพื่อรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยก็ประเมินสถานการณ์ทางการเมือง
บอกว่าสิ่งสำคัญคือความพยายามในการจัดตั้งรัฐบาล
ถ้าช้าเนี่ยโอ้โหกระทบแน่ครับการแก้ไขปัญหาของประชาชน
รวมทั้งมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการลงทุนด้วย
เพราะว่าสาเหตุที่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
มันเป็นผลพวงมาจากรัฐธรรมนูลที่เป็นกติกา
ในการร่างขึ้นมาเพื่อสืบท่ออำนาจของคณะรัฐประหาร
และผู้สืบทอดอำนาจยังใช้กลไกในการสกัดพรรคการเมือง
ที่มีเสียงอันดับหนึ่งรวมถึงการตีความให้ข้อบังคับ

จากนี้ต้องเป็นหน้าที่ของพักลำดับที่สองแล้วล่ะ
ในการจัดตั้งรัฐบาลก็จะเห็นข้อจำกัดจากพรรคลำดับที่หนึ่งแล้วว่า
ถ้าไม่ได้เสียงของสวนะครับก็มีปัญหา

รัฐบาลปัจจุบันก็มีความเป็นไปได้ยากในการจัดตั้งรัฐบาลครับ

ก็จะเป็นสิทธิของนายกที่จะเลือกพักการเมืองพักไหนมาร่วมรัฐบาลก็ได้
ซึ่งอาจจะไม่ใช่พักเกิดการเมืองรัฐบาลชุดปัจจุบันก็ได้
ขณะนี้จึงพยายามให้การเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นไปให้ได้ก่อน
โดยไปเรียกร้องนะครับวุฒิสภาให้แสดงเจตนารมณ์
ออกเสียงตามเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรและประชาชน
ส่วนข้อเสนอของก้าวไกลนะครับที่อยากจะให้แปดพรรคจับมือ
นะครับคืออาจารย์อนุสรบอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้มันนานเกินไป
ประเทศเสียโอกาสและไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดนะครับ
ทางออกที่ดีที่สุดคือต้องให้พักเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล
โดยมีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลด้วย
ส่วนการโหวตนายกรัฐมนตรี ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้

เพราะว่ารัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นรัฐธรรมนูญย้อนยุค
แล้ววางกับดักไว้เยอะครับลองฟังเสียงท่านหน่อยฮะ
สิ่งสำคัญในขณะนี้เนี่ย คือ การที่จะต้องพยายามจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
เพราะว่าถ้ายิ่งจัดตั้งรัฐบาลช้าเนี่ย ก็จะมีผลกระทบต่อการแก้ไขปัญหาของประชาชน
รวมทั้งมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการลงทุนด้วย ก็ต้องขอเรียกร้องให้วุฒิสมาชิกต้องต้องลงคะแนนตาม
ในส่วนของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ประธานสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็บอกว่า
โอ้ที่ให้รอสิบเดือนเนี่ยอันนั้นมันเป็นมุมมองทางการเมืองนะ
แต่ว่ายังไม่ได้มีการคุยกันว่าถ้ารอแล้วผลกระทบเศรษฐกิจจะมากขนาดไหน
กลุ่มนักลงทุนไทยรอได้นานหกเดือนถึงหนึ่งปี
แต่นักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะกลุ่มนักลงทุนประเทศใหม่
ที่เรากำลังเชิญชวนอยู่เขาอาจจะรอได้แค่ หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นค่ะ

แต่ถ้าหากเป็นการรอตั้งรัฐบาลยาวออกไปอีกตอบไม่ได้เลย
ว่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ